คุณผู้ชมเวลาเราเข้าประชุมหรือว่าทำอะไรที่มันยืดเยื้อ

เข้าใจนะบางคนก็เบื่อบางคนก็อะถ้าไม่หยิบมือถือมาแชทก็เล่นเกมบ้าง

ในการประชุมสภาอะไรแบบนี้เราก็เคยเห็นนะสสสวนั่งดูอะไรบ้าง
นั่งเล่นเกมบ้างเล่นเกมก็มี
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมการประชุมรัฐสภานอเวย์ครั้งล่าสุด
คนนี้เล่นเกมค่ะให้คุณผู้ชมดูภาพก่อน
เห็นด้านหลังอาจจะเอ๊ะไม่คุ้นว่าคือใคร

นายกรัฐมนตรีนอเวย์จ้ะเออน่าโซเบิก
นายกรัฐมนตรีนอเวย์แล้วเล่นเกมอะไรเห็นไหมเมื่อกี้

เป็นสิ่งที่ชาวนอเวย์เขารับรู้โดยทั่วกันอยู่แล้วนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ขณะที่นางโซเบิร์กเดินทางเยือนประเทศสโลวาเกีย
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วยนะบอกว่าเธอจะต้องฟักไข่แบบสิบกิโลเมตรให้ได้
คือสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นเนี่ยมันจะมีฟักไข่ตั้งแต่ สอง กิโลเมตร
คือเดินสองกิโลเมตรไขฟักเดินห้ากิโลเมตรไขฟักเดินสิบกิโลเมตรไขฟัก

นอกจากนี้อย่างที่บอกนางโซเบิร์ตไม่ใช่คนเดียวนะจ๊ะ
ถูกจับได้เหมือนกันว่าเล่นเกมนี้ขณะกำลังประชุมสภาอยู่นี่
เห็นเลยว่ากำลังจะจับโปเกมอน
นางแกรนนี่แหละเออเขาก็สลับกันไปเนอะ
จังหวะที่เขาฟังเขาก็เล่นจังหวะที่เขาพูดอีกคนนึงก็เล่น

แต่นางโซเบิร์กได้ยินทุกคำที่เธอพูดในขณะนั้นนะจ๊ะ
คือสามารถ ทำอะไร หลายๆอย่าง ได้ในเวลาเดียวกัน ทำอะไรหลายๆอย่างได้
อย่างเช่นถ้าเรานั่งอยู่กันสี่คนปุ๊บ
กับสองคุยกันสามกับสี่คุยกัน
เราได้ยินเรื่องของ หนึ่ง สอง สาม สี่ และเราสามารถคุยร่วมกันได้

คือแบบต่อมความอยากรู้อยากเห็นทำงาน ไม่ใช่

เราสามารถฟังเรื่องราวได้แบบว่า

แต่จริงผู้หญิงเป็นเพศที่มัลติทัสกิ้งได้ค่อนข้างดีนะ

คือแบบเล่นมือถืออยู่แต่หูก็ฟังอยู่ได้
บางที ใจก็ลอยไปอย่างอื่นได้
ดูทีวีอยู่แต่หัวก็คิดอีกเรื่องหนึ่ง

ต้องอย่าประมาทความสามารถผู้หญิง